เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่นายงจังหวัดตรัง
ต่างจังหวัดโดยเฉพาะปากใต้เวลาเขาจัดงาน

ไม่ว่าจะเป็นงานศพงานแต่งงานหรือว่างานอะไรก็แล้ว

ทีนี้งานเนี่ยเขาจัดเป็นงานขึ้นบ้านใหม่เขาก็จัดที่บ้าน
แล้ววิธีการของต่างจังหวัดก็คือเอาเต็นต์มากาง
กลางบนถนนเลย คร่อมถนนเลย คล่อมถนนเลย

มีคนเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน์นะคะแล้วก็

แล้วยังไงต่อคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็น

นี่ก็ต้องอ้อม ต้องอ้อมแปลว่าอะไรคะ?
ใช้เวลามากขึ้นเสียเวลาค่ะ
คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊กเอามาโพสต์ไว้
เพจเฮียขับรถเนี่ยเอามาแชร์ต่อนะคะ
คือโพสต์แคปชั่นในธรรมนองที่ว่ารถฉุกเฉินเนี่ยเจอเซอร์ไพรส์ปิดถนน
เพราะการปิดถนนเนี่ยเนื่องจากว่ามีการจัดงานขึ้นบ้านใหม่
ก็เลยทำให้เสียเวลาไปอ้อมรับผู้ป่วยนะคะ คือตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ครับ
ใครจะใช้เส้นทางนี้ก็ต้องเลี่ยงหน่อยความเดือดร้อนกำลังปะทุ
โอ้โหเอาแค่นี้ก่อนนะตัดจบแค่นี้ก่อนชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ยับเลยอะ
อืม ทีมข่าวต้องตรวจสอบนะต้อง ตรวจสอบลงพื้นที่เลยค่ะ ครับ
หาความจริงกับเรื่องที่เกิดขึ้นเฮ้ยบางคนบอกว่ากลายเป็นเรื่องโอละพ่อนะ
ตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมนี่นี่นี่ ใช่ค่ะ อ่านี่คือบ้านงาน
โอ้บ้านใหม่จริงด้วยนี่ บ้านใหม่สวยใช่ไหม ใช่ เจ้าของบ้าน
ชื่อว่าคุณกิติพงศ์นินวงอายุสามสิบสี่ปีบอกว่า
เรื่องที่โพสต์กับความจริงมันไม่ตรงกันนะ
เขาเป็นเจ้าของฟาร์มหมูที่ตรังด้วยคุณกิติพงศ์เล่าบอกว่า
เขาจัดงานขึ้นบ้านใหม่คือ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา
คุณผู้ชมฟังช้าชัดนะ มีการขออนุญาต มีการขออนุญาต
ใช้ถนนกับทางหลวงชนบทสายนาปาดกระช่องในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบล

เปล่ามีเอกสารโชว์นั่นไง
เอาเอกสารการขออนุญาตมาโชว์เลย แล้วในเอกสารเนี้ย อืม
มีคำสั่งให้จัดระบบจราจรใหม่ด้วยนะ
แปลว่าอะไรคะแปลว่าเขาต้องมีการบอกทาง
สมมุติว่าใครจะใช้เส้นทางเดิมเนี่ยซึ่งเป็นเส้นทางที่เขาจัดงานเนี่ย
สมมุติขับไปปุ๊บเจอบ้านงานที่จัดงานอยู่เนี่ยจะมีป้ายบอกทางเลี่ยง
เลี่ยงตลอดเลยแล้วมีไหมคุณกิติพงศ์
มีครับผมได้มีการทำป้ายบอกทางเลี่ยงไว้ทุกแยกตลอดเส้นทาง
รวมทั้งมีเจ้าหน้าที่อปพรคอยอำนวยความสะดวก
บอกทุกเส้นทางจุดละสองคน
ดูป้ายนะคะ ดูป้ายนะคะ ไปตลาด
คุณผู้ชมอาจจะนึกภาพไม่ออกหรอกเพราะว่าไม่ใช่คนในพื้นที่
เราทำกราฟิกให้ดูดูพร้อมกันค่ะเดี๋ยวจะนึกภาพออกเลย
มายังไง ไหนมายังไงไปยังไงอ่ารถวิ่งมาแล้ว นี่อ่ารถพยาบาล มาแล้ว
นี่คือถนนทางหลวงชนบทนะคะสายนาปาดกระช่อง
ลูกศรเส้นสีแดงเนี่ยเส้นนี้ ก็คือ
เส้นปกติที่รถพยาบาลวิ่งมา รถคันอื่นก็วิ่งแบบนี้
ใช่รถปกติที่รถพยาบาลเนี่ย
วิ่งมา นะคะ วันที่เกิดเรื่องอะ อืม
นั่นแหละนี่ ถ้าเกิดวิ่งตรงเนี่ย อ๋อนี่ต้องอ้อม
ไปเจอบ้านงานตรงนั้นที่มีการกางเต็นท
แต่ถ้าเกิดว่าวิ่งอ้อมตามที่คุณกิติพงศ์เขามีการทำทางเลี่ยงเนี่ยนะคะ

ซ้ายกับขวาแบบนี้แต่รถพยาบาลวันนั้นเนี่ยที่จะไปรับผู้ป่วยคือ
วิ่งตรงแบบนี้แต่ขวามือเนี่ยที่เป็นลูกศรสีฟ้าเนี่ยนะคะ
ก็คือทางเลี่ยงที่เขาทำเลี่ยงไว้ให้

กลายเป็นว่าพอรู้ความจริงสองด้านแบบนี้เสียงแตกนะ
เสียงแตกเลยคุณกิติพงศ์บอกว่าผมเองก็ไม่ได้สบายใจนะฮะ
หลังจากที่เรื่องดราม่ามันเกิดขึ้น
ยิ่งรู้ว่ารถพยาบาลกำลังจะไปรับผู้ป่วยยิ่งเครียดเลย
เขาถึงขั้นเอ่ยคำขอโทษเลยนะคะ

ส่วนเรื่องของการโพสต์เขาบอกว่าเขารู้แล้วแหละ

แล้วเคยมีปัญหากับญาติของคุณกิติพงศ์มาก่อน

ส่วนตอนนี้ทางโรงพยาบาลนายงเนี่ย
หลังจากที่ทราบเรื่องแล้วก็แจ้งว่า
เดี๋ยวจะมีการสอบสวนเรื่องราวทั้งหมดก่อน

ผู้ป่วยเป็นใครแล้วทำไมถึงไม่ใช้ตามเลี่ยง
ตามป้ายบอกทางนะ
เดี๋ยวจะมีการแถลงชี้แจงอีกครั้ง

ล่าสุดลบโพสต์เรียบร้อยแล้วนะคะ

แล้วทำตามหลักเกณฑ์หลักการต่างเนี่ยเรียนว่า

แล้วมันก็แล้วก็มันเป็นเหมือนกับทางเวลาอยู่ต่างจังหวัด

แล้วเขาก็มีป้ายแสดงทางเลี่ยงแล้ว
แต่อีกถ้ามองในมุมนึงเขาบอกว่า

อิญมันมันเป็นวันที่เขาจัดงานพอดีไง
แต่ถามว่าเออแล้วเขาจำเป็นเขาควรจะไปอ้อมไหม

คืออยากรู้ระยะทางที่มันแบบไปทางตรงกับที่ไปอ้อมเนี่ย

คือถ้าไม่ต่างกันเยอะดิฉันว่าเวลาถึงที่จะไปรับผู้ป่วยมันคงใกล้เคียงกันไหมคะ

อย่าให้มันเข้ามามีส่วนก็แล้วกัน